ค่ะซึ่งก็แข่งขันสองเกมในรอบแรกนะคะ
ก็เก็บใช้ชนะได้ทั้งสองเกมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับออสเตรเลีย
ชัยชนะได้เช่นเดียวกันวันนี้พักหนึ่งวันก่อนที่จะกลับมาแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะก็เป็นการเล่นเวทเทรนนิ่งนะคะ
ที่ยิมที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็เป็นการรักษาสมรรถภาพร่างกาย
ซึ่งหลังจากจบการฝึกซ้อมนะคะโค้ชชำนาญดอกไม้ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็บอกว่า
วันนี้ให้นักกีฬามาฟื้นฟูร่างกายจากการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกายในช่วงของการแข่งขัน
ส่วนภาพรวมนะครับในรายการนี้ ก็ถือว่าทำผลงานได้ตามมาตรฐานเกมรอบแรกประเดิมสนามเจอกับญี่ปุ่น
ไทยเนี่ยก็เสิร์ฟเสียเยอะรวมทั้งสปีดบอลก็ช้า
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยทำได้ดีแต่ว่าสาวไทยก็ประสบการณ์เหนือกว่า
ชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับนัดสองเนี่ยเจอเกาหลีใต้
ก็ถือว่าเกมนี้ไทยเปิดเกมบุกได้ดูดันกว่า
แล้วก็ลดข้อผิดพลาดจากเกมแรกได้ดีแล้วเกาหลีใต้เองก็ดูเหมือนจะฟอร์มหลุด
คือแน่นอนพวกที่เขาไม่ได้มาใช้ชุดใหญ่เต็มสตรีมเนี่ย
เวลาเจอกับเรา มันมีความสูสีอยู่แล้วในระดับ เอเชีย ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีนักกีฬาประสบการณ์มาช่วยในการ ประคองทีมเนี่ย ประคอง
อันนี้มันก็จะเห็นชัดในช่วงเวลาสำคัญไทยก็ชนะเกาหลีใต้ไปสามเซตรวด
แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองในฐานะแชมป์กลุ่มเอ ซึ่งรอบก่อนรองชนะเลิศนะคะ
แล้วก็เจอกับออสเตรเลียถ้าถามว่า ชื่อชั้นเราเหนือกว่าอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าออสเตรเลียมาดีค่ะสู้ได้สูงสีในช่วงเซตแรก
แต่ว่าไทยทำเกมบุกได้ลื่นไหลนะคะมีการหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามสุดท้าย
เอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะคะก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับจีน
ถ้าถามว่าโอกาสที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ ถ้าว่าเกมที่จะเจอกับจีนพรุ่งนี้ผ่านไปได้
ก็ถือว่ามีสูงเหมือนกันนะคะเพราะว่ารอบชิงชนะเลิศจะไปพบกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้
ซึ่งรู้รูปแบบการเล่นหมดแล้วแล้วก็เคยชนะมาได้แล้วด้วย
แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างที่บอกมาโดยตลอดว่าในรายการนี้นอกจากแชมป์
หรือว่าการชนะในแต่ละเกมก็คือระบบทีมต้องสมบูรณ์แบบที่สุด
เพราะว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์โลก
ก็เน้นย้ำนะครับติดตามเชียร์นักกีฬาไทยนะครับ
ทีมวอเล็กบอลสาวที่จะเจอกับจีนพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ
ก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียใหญ่ซึ่งเราเรียกกันภาษาบ้านแบบนั้น
ความสำคัญก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย
แต่ว่าแต่ละชาติก็อยู่ที่ช่วงเวลาในการเตรียมทีม
บางทีก็ส่งชุดใหญ่มาลงแข่งขันเหมือนกันนะครับ
ผลงานทั้งสองรายการนะครับ

ทีมก็ส่งชุดเยาวชนหรือว่าชุดบีมาแข่งขันแทน
จีนถือเป็นชาติที่ได้แชมป์มากที่สุด

ส่วนนักตบสาวไทยคว้าได้หนึ่งสมัย
การพบกันของไทยกับจีนเคยเจอกันมาแล้ว ห้า ครั้งด้วยกัน
ซึ่งห้าครั้งที่ผ่านมาอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะคะ
ไทยเคยชนะได้แค่ครั้งเดียวส่วนอีกสี่ครั้งเป็นจีนชนะ

แข่งที่ไทยรอบรองในไทยแพ้จีนไปสามเซตรวด
ปี สองพันสิบ นะครับแข่งที่จีนรอบชิงไทยก็แพ้จีนไป สาม เซตรวด
แล้วก็ปี สองพันสิบสอง ครับแข่งที่คาซักสถานรอบชิงไทยชนะจีน สามต่อหนึ่ง เซต

แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ แข่งที่จีนรอบก่อนรองชนะเลิศไทยแพ้ไป สาม เซตรวด
ปีสองพันสิบหกแข่งที่เวียดนามนะครับรอบรองไทยแพ้จีนไปสองต่อสามเซต
ทีนี้ไปดูการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรายการใหญ่กันบ้างนะคะ
สถิติไทยกับจีนเคยเจอกันมาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน
และใน สิบเอ็ด ครั้งนี้นะคะเป็นทีมไทยที่สามารถเอาชนะได้ สาม ครั้ง ส่วนจีนชนะได้ แปด ครั้ง
ครั้งที่ชัยชนะมีครั้งไหนบ้าง
มีครั้งแรกในปี สองพันเก้า นะคะในรอบชิงชนะเลิศ
ณตอนนั้นชนะไปสามต่อหนึ่งเซตก็ถือเป็นแชมป์เอเชียสมัยแรกของไทย
ส่วนนัดที่สองที่ชนะได้ชนะได้ในปี สองพันสิบสาม นะคะเป็นเกมในรอบรองชนะเลิศ
ตอนนั้นชนะไป สามต่อสอง เซต ก่อนที่สุดท้ายไทยจะไปชนะญี่ปุ่นในรอบชิง
แล้วก็คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สองของตัวเอง
ส่วนครั้งที่สามที่ไทยชนะนะคะก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นการแข่งขันในรอบที่สอง

ส่วนครั้งล่าสุดที่เจอกันระหว่างไทยกับจีน
เป็นการเจอกันในศึกเอเชียนเกมสองพันสิบแปดรอบชิงชนะเลิศ